คุณผู้ชมไปที่โคราชค่ะมีเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนนึงเขาหึงแฟนสาว
มากถึงขั้นแบบดักเฝ้าดูรอดูแฟนสาวของตัวเอง
เขาอ้างว่าภาพมันคาตาเลย
แฟนสาวนั่งรถมากับผู้ชายคนนึงเขาทนไม่ไหวค่ะ
เขาบอกโมโหมากหึงมากบีบคอแฟนสาวจนเสียชีวิตนะคะ

สำนึกผิดก็ไม่ทันแล้วแฟนสาวตายไปแล้ว
สำนึกผิดแล้วก็ไปมอบตัวที่โรงพักนะคะ
แต่ก่อนอื่นให้ดูนี่ค่ะนี่คือผู้เสียชีวิต
หรือในมดอายุสามสิบสองบีบคอจนเธอตายนะคะ
นี่คือปั๊มน้ำมันเก่าในพื้นที่อำเภอหนองบุญมากที่
จังหวัดนครราชศรีมาเหตุการณ์เกิดขึ้นกลาง
ดึกเมื่อวานนะคะตำรวจสพนบุญมาก
ที่โคราชก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ สภาพศพของนาง
ออนเนี่ยนะคะที่คอมีรอยช้ำ รอยช้ำแบบใหญ่มาก
ส่งร่างไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะคะ
กู้ภัยที่ไปพบศพอะค่ะเขาก็พาทีมข่าวของเราไปชี้จุด
เขาก็บอกว่าคือได้ข้อมูลจากรปภโรงงานแป้งอยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่ามีผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินไปที่ป้อมรปภ.
ไปขอดื่มน้ำแล้วก็เล่าให้รอปภฟังว่าเนี่ย ไปฆ่าคนตายมา
รปภไม่เชื่อนะคะ หลังจากนั้นน้องสาวของนางเอ็มออนผู้ตาย
ออกตามหาพี่สาวก็เลยเอกใจค่ะพากันไปดูระแวกที่เกิดเหตุ
จนสุดท้ายก็พบศพนะคะนี่ค่ะนายประจวบกู้ภัยที่พบศพ
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเลยประสานตำรวจก็มีการประสานกู้ภัย

ทีมข่าวของเราไปคุยกับรอปภเลยค่ะ
ที่บอกว่าคนร้ายเดินไปคุยด้วยไปขอน้ำดื่ม

เล่าให้ฟังว่าในโมดผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นพนักงานขับรถลากสินค้าอยู่โรงงานเดียวกัน
ก่อนหน้านี้เคยเห็นมากับแฟนสาวก็คือผู้ตายอะค่ะ
ก็มาด้วยกันเป็นประจำดูรักกันดี
เมื่อคืนทุ่มหนึ่งในมดขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว
ท่าทางดูแบบลุกลี้ลุกลนมาก
แล้วก็บอกกับรอปภคนนี้บอกกับนายเตียงทองว่า

ผมบีบคอแฟนตายแล้ว

แต่ไม่ทันเอามีดฟันไอ้ผู้ชายคนนั้นนะมันหนีไปก่อน ครับ

ในมดบอกรอปภว่าเดี๋ยวจะไปมอบตัว
รปภบอกว่าผมงงเลย
อยู่ดีมาเล่าให้ฟังเป็นฉากฉากฉากฉากแบบนี้
งงเลยว่าเอ๊ะมันจริงหรือมันปลอมมันหลอนหรือมันโกหกกันแน่

ที่ปั๊มน้ำมันร้างจุดที่เกิดเหตุนะคะมันเป็นที่จอดรถจักรยานยนต์ค่ะ
นายทองแดงคนเก็บค่าจอดรถเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานตอนดึกแล้วแหละ
ทุ่มอะไรแบบนี้ในมดขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็บอกว่าจะมาดักดูเมียสักหน่อย อยากรู้ว่าเมียมีคนอื่นหรือเปล่า
ลุงทองแดงบอกก็ไม่ได้คิดอะไรลุงก็ไม่เกี่ยวลุงก็เลยไปอาบน้ำ
ลุงบอกว่าผู้ตาย ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดเอาไว้ขึ้นรถตู้ของโรงงานไปทำงาน ครับ
ตอนเย็นกลับมาเอารถ แต่ช่วงหลังๆลุงบอกว่ามีผู้ชายขับเก๋งมาส่งผู้ตายบ่อย
ไม่ได้ยิน สงสัยผู้หญิงเมารถมอไซค์ แต่รถเก๋งมาส่งแล้ว ไม่ได้ยินเลย อืม ยังไงนะครับ ครับ เออ อ๋อมา เห็นแต่เดินไปเดินมารถเก๋งไอ้คนขับรถเก๋งก็เดินก็ไปดูอยู่นี่เขาไปช่วยหรือเปล่า แต่ไม่กล้าเลยยันก็มีมีด ครับ
เขาด้วยนะคะก็ไม่ได้มีโอกาสจะชี้แจงอะไรแล้วอะค่ะ คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุบอกมากับผู้ชายคนใหม่แอบมีผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแค่คำกล่าว ครับ
หนุ่มของผู้ตายคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะเขาก็ไปมอบตัวที่สพหนองบุญมากนะคะ ก็ถูกนำตัวไปสอบปากคำเขาก็รับสารภาพว่าฆ่าแฟนจริง ครับ
เขาบอกว่าเขาขับรถบรรทุกของโรงงานแป้งอะค่ะส่วนแฟนสาวก็ทำงานอยู่โรงงานผลิตสายไฟฟ้า
คบหากันมาสี่ปีช่วงหลังเห็นผู้ชายขับรถไปส่งแฟนที่ทำงานบ่อยมาก
บอกมาเคลียร์กันหน่อยมาเคลียร์ปัญหาหัวใจกันหน่อยนัดที่ปั๊มน้ำมันร้างนั่นแหละ
แต่เคลียร์กันไม่จบโมโหเอามือบีบคอจนแฟนสาวขาดใจตายไปเลยนะคะ
ลากศพไปไว้หลังปั๊มแล้วตัวเองก็หนี
เดินไปขอดื่มน้ำจากรอปภที่อยู่ห่างออกไปสองกิโลแล้วก็เข้ามอบตัว
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
นำตัวส่งสารจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อฝากขังตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะคะ

นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดใหม่ศรีศุกร์ค่ะ

ญาติพี่น้องก็มารดน้ำศพนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องสาวของผู้ตาย
และแม่ของผู้ตายด้วยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงสงกรานที่ผ่านมา

ตัวผู้ตายอะขอเลิกกับในมด อืม
มดไม่ยอมเลิก ตามรังความไม่จบ
สาเหตุที่เลิกก็เพราะว่าในมดสร้างหนี้สร้างสินตลอดเลย
ตัวผู้ตายต้องตามใช้หนี้
เวลาทะเลาะกันในมดก็บีบคอผู้ตายบ่อยมาก

พยายามจะช่วยจับแยกเป็นประจำค่ะ
เมื่อเช้านี้โรงงานเขาก็บอกว่า
ไม่มีพี่พี่แกก็ไม่เห็นอยู่กับใครอยู่
ก็ทำงานก็อยู่เฉยใช่

เห็นแบบมีรถเก๋งมาส่งมาอะไรไหมมี

เป็นเพื่อนผู้หญิงแต่เขาก็มีแฟน
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปบ้านของในมดผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ ครับ
อยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายสามกิโลได้

แม่บอกแม่ไม่รู้เลยจริงว่าทั้งคู่เขามีปัญหาอะไรกัน
มดลูกชายแม่ก็ไม่เคยมาเล่าอะไรให้แม่ฟังเลยนะคะ
ลูกเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดถามคำตอบคำ
เมื่อวานตอนเย็นลูกขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้าน
พอค่ำกลับมาบ้าน
กลับมาบ้านแล้วมากราบเท้าแม่
ร้องไห้และกราบเท้าแม่แต่ไม่พูดอะไรเลยค่ะ
อุ๋ยคุณผู้ชมคะ ไม่พูดอะไรเลยไม่บอกเลยว่าไปทำอะไรมา ครับ

ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเขาฆ่าเมียเขาตาย ตอนนั้นเขาเขาก็ลง
ฉันก็ตกใจคือกันฉันก็ร้องคือกัน
แม่บอกชาร์ปบอกแบบนี้ แล้วเขา จ้ะ
ทำยังไงเขาว่ายังไง เขาส่ง

ติดหนุ่มใหม่ติดผู้ชายใหม่